อีก เจ็ด วันเนี่ยออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว
หลายคนก็มองว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

ว่าสุริยเทพลงมาประทับร่างเลยตัวเอง

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดสุริยุปราคาแล้วนะคะ
เมื่อมีชายชาวภูเก็ตคนนึงค่ะเขาบอกว่าถูกสุริยเทพเข้า
หลังจากนั้นสุริยเทพสั่งให้ไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะคุณผู้ชม
พอไปถึงที่แผงขายเนี่ยก็พยายามจะขอซื้อแต่ก็ไม่ขายเจ้าของก็ไม่ได้ขายให้ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดการท้าตีท้าต่อยกันจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจรวมถึงหน่วยกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ช่วยกันจับตัว
นายสุติพรอ่อนสุวรรณอายุ สี่สิบห้า ปีเอาไว้ได้นะคะ
หลังจากที่มีอาการคลุ้มคลั่งอ้างตัวเองเป็นร่างทรง
เทพสุริยะสั่งให้ไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แผงร้านขายลอตเตอรี่เครื่องสังขพันธ์
เลขที่ สามสิบ ถนนอ๋องซิมพ่าย ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
แต่ว่าพ่อค้าไม่ได้ขายให้นะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าของแผงลอตเตอรี่ตัวจริงยังไม่มา
ดังนั้นก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับนายสุติพร
เดินเข้าไปดึงลอตเตอรี่ออกจากแผง

เกิดการต่อสู้กับคนเฝ้าแผง
ลอตเตอรี่เสียหายจำนวนหนึ่งค่ะ
ช่วงแรกเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามที่จะเข้าล็อกตัวนายสุติพรเอาไว้

จากนั้นนายสุติพรที่อ้างตัวว่าถูกองค์เทพสุริยะเข้าสิง

แล้วก็ไล่ชกต่อยกับผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์
รวมถึงรถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมา
จนเกิดการต่อสู้กันรอบที่สอง

ทำให้นายสุติพรถูกชกเข้าที่บริเวณหนกแก้มซ้าย

ก็ช่วยกันล็อกตัวนายสุติพรเอาไว้ได้
และนำส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
เพื่อให้แพทย์ได้ทำการรักษาต่อไป

ตำรวจบอกว่าจะต้องรอเจ้าของแผงลอตเตอรี่
รวมถึงผู้ที่ถูกทำร้ายเข้าแจ้งความ